เพราะก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะร่างทรงคนนี้เนี่ย
เป็นอย่างที่มีคนเขาออกมาร้องเรียน

บอกว่าให้เอาทรัพย์สินต่างมาให้
ซื้อนู่นซื้อนี่ให้สร้างโรงงาน
ให้สี่ปีสี่สิบสองล้าน

ผู้หญิงคนนี้ลูกสาวของเธอยังถูกทำร้ายด้วย
เพราะว่าเอาลูกไปให้ร่างทรง

นางสาวกัลพัฒนิพัฒน์วีรกุลนะฮะ

เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นด้วยนะเธอบอกว่าถูกร่างทรงนะที่ชื่อว่านางซิ่ม
เป็นคนที่อ้างว่าเป็นร่างทรงเนี่ยหลอกลวงเงินหลอกลวงให้ซื้อทรัพย์สิน
สร้างโรงงานทำอะไรให้เยอะแยะไปหมด
รวมแล้วสี่ปีสี่สิบสองล้านตั้งแต่ปีห้าเก้ามาถึงปัจจุบันเนี่ยปีหกสาม
สร้างสตอรี่ต่างนานานะครับบอกเอาเงินไปให้กู้ก็มีนะไปสร้างโรงงานก็มีอุ
เรื่องราวบางเรื่องมันแหมตรงกับที่เธอเคารพนับถือศรัทธาหรือว่าชีวิตของเธอซะด้วย
ทรัพย์สินต่างที่ซื้อให้ก็บอกว่าใช้ชื่อเธอไม่ได้นะ
เดี๋ยวมันจะมีโชคลาภไม่ดีต้องใช้ชื่อร่างทรงเขาเท่านั้น

ความเชื่อมโยงต่างเราตรวจสอบล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะมีคนอื่นที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยมาอีกเยอะนะฮะ
เอาอย่างนี้ฮะถ้าดูตามแผนผังที่ไทยรัฐทีวีเราได้ข้อมูลมานะครับ
ผู้ที่เป็นร่างทรงที่อ้างว่าเป็นร่างทรงที่ชื่อนางซิ่มเนี่ย
รู้จักกับผู้เสียหายรายแรกคือนางสาวกัลพัฒน์รู้จักผ่านคนกลางนะครับ
ขณะนั้นนางสาวกัลพัฒน์เนี่ยเธอก็เพิ่งมีปัญหาชีวิตแท้งลูกมาสองคน
ไปรู้จักที่วัดบางพระจังหวัดนครปฐมตอนไปทำบุญ
ผู้เสียหายคนอื่นก็มีความเชื่อมโยงมาจากการรู้จักผ่านนางสาวกัลพัฒน์นี่แหละ
เนื่องจากโทรมาปรึกษากันพวกปัญหาส่วนตัวอะไรแบบนี้
ตอนนั้นเป็นบุคคลที่เธอเนี่ยเชื่อถือนะศรัทธามากนะครับ
จะแอบอ้างอิทธิฤทธอภินิหารเพื่อให้เหยื่อหลงเชื่อนะ
แล้วก็มีพวกข้าวของเครื่องใช้ที่แนะนำให้บุคคลที่มาปรึกษาเนี่ยบูชานะครับ
อย่างนี้ฮะทุกผู้ชมครับแนะนำให้สร้างหลวงปู่เปิ่นวัดบางพระเอาไว้ที่บ้าน
บอกว่าต้องเป็นการเสริมสิริมงคล นี่นะฮะ ค่ะ
บอกว่าหม้อดินเผาเนี่ยเขียนยันเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีนะ
เอาไว้เรียกวิญญาณนะโดยเฉพาะผู้ที่มีลูกแล้วลูกก็ตายไปแล้วนะฮะ
จะเสียชีวิตระหว่างที่อยู่ในคันหรือว่าคลอดออกมาแล้วเสียชีวิตก็ตาม
บอกว่าต้องมีนะต้องมีเอาไว้ต่ออายุเขียนชื่อเขียนนามสกุลนะครับ
ต้องมีไม้แปดเหลี่ยมเขียนชื่อเขียนนามสกุลเหมือนกัน
เอาไว้เพื่อเสริมสุริมงคล
ร่างทรงนางซิ่มเนี่ยจะแนะนำสิ่งของพวกนี้นะบอกว่าต้องมีนะครับ
ก็ใช้กลวิธีต่างในการที่จะเอาเงินเอาทรัพย์สินไป

นอกจากข้าวของเครื่องใช้แล้วนะครับ
ก็จะแอบอ้างเรื่องลี้ลับชวนขนหัวลุก
เพื่อสร้างความเชื่อให้มากขึ้น
อย่างเช่นขับรถไปก็เห็นผีเปรตเดินผ่านหน้ารถก็มี
บอกว่านี่แหละอิทธิฤทธิหลวงปู่เปิ่น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างที่เหยื่อขับรถไปส่งร่างทรงที่บ้าน
แล้วเหมือนกับบางทีเขาอาจจะคิดไปเองก็ได้
พอคิดไปเองปุ๊บก็เข้าทางร่างทรงนางซิ่มพอดีเลย

หลวงปู่ไม่มีร่างทรงอะไรทั้งสิ้นนะครับ
สิ่งที่อ้างแล้วชวนขนหัวลุกมากขึ้นไปอีก
คือนางสาวกรพัฒน์เนี่ยเธอบอกว่า
ซิ่มเนี่ย เคยอ้างว่าเธอเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากปอบผีฟ้า
ทางฝั่งหลวงพระบางที่สปปลาว นางสาวกรพัฒน์บอกตอนนั้นเนี่ย
โอ้โหเชื่อสนิทใจเพราะมันบังเอิญเหลือเกินที่ยายทวดของเธอเนี่ย
เคยบอกว่าตัวยายทวดเนี่ยเป็นทายาทของปอบผีฟ้า
ก็เลยเข้าทางไปใหญ่นะปอบผีฟ้านี่แหละนะจะทำหน้าที่รักษาคนป่วยไข้
ตามแบบการรักษาผีแบบโบราณอะไรแบบนี้นะฮะเธอก็เลยเชื่อนะครับ
ให้ทำอะไรเชื่อหมดนะครับไม่เฉพาะเรื่องราวการแอบอ้าง
พูดผีวิญญาณสิ่งต่างต่างนะครับ ยังมีเรื่องการถูกร่างทรงทำร้ายอีกนะฮะ
ถูกทำร้ายปางตายเลยนะฮะคนนี้คือลูกสาวของนางสาวกัลพัฒน์
ลูกสาวอายุสิบแปดถูกทำร้ายในโรงงานนะหลังจากนางสาวกรพัฒน์เนี่ยเชื่อใจ
เอาลูกไปให้ร่างทรงเนี่ยดูแล สร้างโรงงานให้ซื้อทรัพย์สินให้
เป็นชื่อร่างทรงหมดนี่ลูกสาวก็ไปแจ้งความแล้วนะ
บอกว่าถูกร่างทรงเนี่ยทำร้ายร่างกาย นางสาวกรพัฒน์บอกว่ายกลูกสาวให้ร่างทรงซิ่มดูแล
แล้วก็มารู้ตอนหลังว่าตลอดเวลา เจ็ดแปด เดือนเนี่ยลูกสาวถูกทำร้ายร่างกายตลอด
ถูกเขี้ยนตีถูกทุบด้วยพัดลมนะใช้งานในโรงงานอย่างหนักไม่ต่างจากกรรมกร
แล้วตลอดเวลาเนี่ยลูกสาวเนี่ยก็ไม่ได้บอกให้รู้ แล้วก็ถูกห้ามใช้โทรศัพท์มือถือด้วย
เมื่อวานลูกสาวก็ให้สัมภาษณ์ถึงความอึดอัดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
บอกว่าถึงขั้นถูกทารุณกรรมเจ็บแค้นมากมาหลอกลวงแม่เธอแล้วเนี่ย
ยังมาทำร้ายเธออีก คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้คุยกับนางสาวกรพัฒน์นะครับเธอบอกว่า สาเหตุที่เอาลูกสาวไปให้นางซิ่มเลี้ยงดูเนี่ย
เนื่องจากตอนนั้นตัวเธอเนี่ยเลิกกับสามีนะก็คือพ่อของลูกนะครับ
แล้วงานที่ทำอยู่ช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหมันก็ยุ่งมากไม่มีเวลาดูแลลูกอย่างเต็มที่
ตอนที่ให้ลูกไปดูแลเนี่ยฮะให้ร่างทรงซิ่มดูแลเนี่ยลูกตอนอายุสักประมาณสิบเอ็ดสิบสอง นะ ค่ะ
ก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับนางซิ่มบอกว่าตัวเองก็มีองค์นะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้
ก็เลยคิดว่าน่าจะดูแลลูกสาวเธอได้อย่างดีแล้วตัวเธอเองก็เคยเห็นนางซิ่มเนี่ย
ดูแลลูกที่พิการของตัวนางซิ่มเนี่ยเป็นอย่างดี ก็เลยไว้ใจยกลูกสาวตัวเองให้นางซิ่มดูแล อืม
จนช่วงเดือนสิงหาคมได้ตัดสินใจนะฮะพาลูกกลับมาอยู่บ้าน วันหนึ่งเนี่ยพาลูกมาบ้านนะฮะ
มาเที่ยวบ้านนะแล้วกะว่าเดี๋ยวจะพาลูกเนี่ยไปส่งนางซิ่มช่วงค่ำ ปรากฏว่าไม่มีคนอยู่ที่โรงงานนะ ค่ะ
ซึ่งเป็นที่อยู่ที่นางซิ่มเนี่ยอยู่เลยโรงงานที่เธอสร้างให้นี่แหละนะแล้วให้ลูกสาวไปอยู่ด้วย
ซิ่มอ้างว่าไปทำบุญที่บึงการ ระหว่างที่รออยู่นะครับก็มีคนงานดูท่าทางไม่น่าไว้วางใจ
เดินเข้าออกเข้าออกเยอะแยะไปหมด ก็เลยคิดว่าเออสงสัยถ้าให้ลูกสาวอยู่ที่โรงงาน
แล้ววันไหนนางซิ่มไม่อยู่เนี่ยคงไม่ปลอดภัยแน่ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยเอกใจนะฮะ
ก็พอมาอยู่กับลูกเนี่ยได้เห็นลูกก็เห็นรอยช้ำที่แขนของลูกก็ถามลูกลูกบอกว่า ดื้อย่าทวด
ก็เลยสื่อสารสิ่งร่างมาตักเตือนอะไรประมาณอย่างเนี้ย นางสาวกรพัฒน์ยอมรับว่าดูแลลูกสาวแบบ
วิธีที่ผิดผิดรักลูกมากไปนะไม่คิดว่าการให้ไปอยู่กับคนที่ตัวเองไว้ใจ
คนคนนั้นจะมาทำร้ายลูกนะครับปัจจุบันตอนนี้ลูกอายุสิบแปดกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะฮะ
ดูแลกันอย่างดีมีอดีตสามีมาช่วยดูด้วยในความสัมพันธ์แบบพ่อแม่ลูก
ค่ะ เขาบอกว่าโหมาจิกหัวลูก

เราไม่เคยเห็นรอยฟกช้ำเลยพี่เคยเห็นครั้งเดียว
คือเขาบอกว่า ร่างของทวดที่ตี ว่าตีสั่ง
สอนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกเออแค่ตีสั่งสอนก็ไม่เป็นไรไม่คิดว่าจะ
นาดนี้ทุกคนนะนะใครมั่งไม่รักก็เพราะว่ารักแบบ
เราทุกอย่างเราไม่คิดว่าเขาจะมาทำร้ายลูกเราได้ขนาดนี้พอ
เธอตาสว่างแล้วนะแต่นางซิ่มเนี่ยไม่รู้ไปไหนตอนนี้นะเธอก็ได้
ลูกกลับมาแล้วนะครับไม่ถูกนางซิ่มทำร้ายแล้วตลอดเวลาที่นาง
ซิมดูแลแต่คำถามก็คือทรัพย์สินต่างๆสี่ปีสี่สิบสองล้าน ทรัพย์สิน
รูปแบบต่างที่ให้นางซิ่มไปเนี่ยนะฮะเธอบอกว่ารู้ตัวแล้วว่า
ถูกหลอกนะครับแต่จากนี้ไปเนี่ยจะทำยังไงต่อนะฮะตอนนี้แจ้ง
ความไว้ที่สอนอคันนายาวนะครับ ต้องหาหลักฐานเท่าที่มีมาดำเนินคดี
เอาผิดจะเอาผิดฐานช่อโกงจะให้นางซิ่มเนี่ยต้องมารับโทษให้ได้
แนวทางการต่อสู้คดีตอนนี้เธอบอกว่าไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ
กลัวว่าจะเสียรูปคดีเดี๋ยวต้องปรึกษาทนายความก่อนนะฮะ
แล้วตอนนี้มีผู้เสียหายคนอื่นอีกสามคนติดต่อมาที่เธอแล้วนะครับ

จะแจ้งความตามท้องที่ต่างที่เกิดเหตุนะฮะ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยแหม คือมันก็ไม่รู้ว่าอายุความหรือว่าหลักฐานต่างเนี่ยจะเอาผิดได้มากน้อยขนาดไหนด้วย
ใช่ค่ะแต่ด้วยความที่มูลค่าความเสียหายมันเยอะครับ

ต้องตรวจสอบขยายผลให้มันชัดนะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็นบ้านเก่าของนางซิ่ม

ก่อนจะย้ายไปอยู่ในพื้นที่เขตน้องจอกอะค่ะ
ได้คุยกับญาติของนางซิ่มนะคะ
ญาติของนางซิ่มบอกว่า ดูข่าวแล้วเห็นข่าวแล้วแหละ
ทุกคนในครอบครัวไม่พอใจที่อีกฝ่ายหนึ่งให้ข้อมูลกล่าวหานางซิ่มว่าเป็นร่างทรง อืม
จริงแล้วนางซิ่มไม่ได้เกี่ยวข้องกับร่างทรงเลย
ส่วนเรื่องโกงเงินก็ไม่รู้รายละเอียดแต่ก็มองว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
ใครจะกล้าให้เงินคนอื่นตั้งสี่สิบกว่าล้าน
ยืนยันว่านางซิ่มเป็นคนทำบุญช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่คนโกงไม่ได้ไปหลอกลวงคนอื่นแน่
มีรถขับหลายคันคนแถวนี้เรียกนางซิ่มว่าซ้อ
นิสัยใจคอเป็นคนถือตัวเพราะรวย
คลุกคลีกับชาวบ้านแถวนี้หรอกนี่ค่ะชาวบ้านเขาบอก

ไปเป็นเจ้าภาพงานบุญกระถิ่นที่วัดแถวบ้าน
ถวายเงินให้วัดตั้งสามล้านบาทครับ
เห็นโอ้โหนางซิ่มเนี่ยจัดงานใหญ่โตสามวันสามคืน
ชาวบ้านหลายคนก็เคยตั้งข้อสงสัยแหละ
ว่าทำไมจู่นางซิ่มรวยเอารวยเอาผิดปกติ
ทั้งทั้งที่พ่อแม่ก็มีอาชีพทำนา
แต่พอไปถามก็ได้ข้อมูลมาว่า
ได้สามีรวย ก็เลยมีเงินมีทองซื้อบ้าน อืม
ได้ข้อมูลมาอีกว่าก็ถูกลอตเตอรี่หลายงวดติดต่อกัน
ละสองล้านบาทแน่อ่าแล้วก็ได้ข้อมูลมาอีกว่า
ก็เดินสายทำบุญไงก็เลยมีโชคมีลาบ ครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าทำกิจการเปิดโรงรีดเมทัลชีต
คือได้ข้อมูลมาหลากหลายมากอะค่ะว่าทำไมนางซิ่มถึงรวย
เนี่ยก็ได้ข้อมูลมาหลายอย่างเลยทีนี้ค่ะทั้งหมดที่ครอบครัวของนางซิ่มอ้างมาเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่เชื่อหรอกแต่ละอย่างทำไมมันไม่สอดคล้องกันเลย
บอกว่าได้สามีรวยบ้างถูกลอตเตอรี่บ้างแหละอะไรบ้างแหละ
ไม่น่าจะจริง หลังจากเกิดเรื่องชาวบ้านบอกว่า
ก็เป็นไปได้นะที่นางซิ่มอาจจะไปแอบอ้างเป็นร่างทรง
แล้วก็ไปหลอกเงินคนอื่นแล้วมาฟอกเงินเอาเงินมาทำบุญบ้างบริจาคบ้างอะไรบ้าง
แต่ถ้าเป็นเงินที่ได้มาด้วยการไปหลอกลวงเงินไม่บริสุทธิ์นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าทำบุญยังไงก็คงไม่ได้บุญหรอก
อกนะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ได้มาส่งสิ่งที่นี่ มันไม่อยู่ที่นี่นะ มียานมีองค์หลวง มีหรอกไม่มีหรอก เขาไม่เคยมาทักมาทายเขารวย เขาไม่เห็นหัวคนแถวนี้อะ เขาไม่มองนะ
คนแถวนี้เขารู้แต่ว่าเขาได้ผัวรวยเขาคุยเหลือเกิน คุยว่า

ไม่รู้เรื่องเลยเราไม่รู้เขาอะ

พ่อแม่มันทำมาตรงไหนสมัยไหน

ตัวไอ้ติ้มเนี่ยมันอยู่กรุงเทพเขาคุยว่ามันได้ผัวรวย
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นนึงที่คนในพื้นที่ไปถามครอบครัวของนางซิ่มว่าทำไมอยู่ดีนางซิ่มรวยจังเลย
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเปิดโรงรีดเมทัลชีส

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูหน่อย
โรงรีดเมทัลชีสโรงงานของนางซิ่มเนี่ยมีจริงไหม
อยู่ในพื้นที่คูฝั่งเหนือ
ซึ่งมีคู่ขวาก็เป็นที่เช่าที่พักที่นางซิ่มอยู่กับลูกสาวของผู้เสียหายอะค่ะ ครับ
ไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
บอกว่าหลังเกิดเรื่อง นางซิ่มเหมือนกับ คล้ายกับเคลื่อนย้ายทรัพย์สิน
คล้ายกับพยายามที่จะหลบเลี่ยงหนีไป
นี่ก็คาดว่านี่คือโรงงานที่นางซิ่มที่ตัวผู้เสียหายบอกว่าไปหลอกขอเงินมาสิบห้าล้านทำโรงงานอะ
ที่บอกว่ามีร่างทรงอะไรบอกว่าต้องสร้างแต่ว่าใช้ชื่อคุณไม่ได้หรอก

แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาถ้าเขาคิดว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเขาก็มีสิทธิ์จะย้ายอะไรของเขาก็

ใช่ ย้ายข้าวย้ายของถ้ามีอะไรก็ออกมาชี้แจงได้
อยากจะให้นางซิ่มชี้แจงจริงค่ะเพราะว่ายังไม่ได้มีข้อมูลจากทางฝากฝั่งของตัวนางซิ่มเองนะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าเมื่อวานตอนเช้านางซิ่มจ้างรถเทรลเลอร์หนึ่งคัน เจ็ดพัน บาท
มาขนเครื่องจักรออกไป อืม ตัวผู้เสียหายเขาก็รู้เรื่องจากชาวบ้าน
ก็เลยขอไม่ให้รถเทรลเลอร์มาขนเครื่องจักรออกไป
คนขับรถเทรลเลอร์ก็เลยบอกว่างั้นต้องจ่ายเงินมาอีกเจ็ดพันเพื่อเป็นการยกเลิก
ส่วนช่วงค่ำวันเดียวกัน นางซิ่มไม่ยอม จ้างรถเทรลเลอร์อีก ครับ
คราวนี้จ้างห้าคันคุณภาคภูมิ เอามาห้าคันเลยนะ
แต่ทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกเขาก็สู้เงินไม่ไหวก็ยอม

ขนไปเลยอยากขนอะไรขนไปสิบกว่าเครื่องขนจากโรงงานไป ครับ
ทีมข่าวของเราตรวจสอบดูนะคะภายในโรงงานก็เหมือนกับโล่งเลยค่ะตอนนี้
เหมือนกับ ขนเครื่องจักรขนอะไรออกไปเกลี้ยงเลยป้ายชื่อยังถูกแกะออกเลยนะคะ
โรงงานนี้ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะว่าเป็นโรงงานที่นางซิ่ม
ไปบอกกับผู้เสียหายว่าเออมีร่างทรงมาประทับร่างนะ
ร่างทรงบอกว่าต้องลงทุนสิบห้าล้านทำโรงงานนะแต่ต้องเป็นชื่อของนางซิ่มคนเดียวนะ
จะได้กำไรเป็นสิบล้านอ้างแบบนี้ก็เลยเนี่ยได้มาโรงงานโรงงานนี้
ส่วนประเด็นที่ว่าลูกสาวของผู้เสียหายที่ไปอยู่กับนางซิ่มอะค่ะแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายอะค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ได้ยินเสียงนะคะได้ยินเสียงทะเลาะเอะอะโวยวายในออฟฟิศจริง
แต่ก็เข้าใจว่าเป็นการตักเตือนลูกหลานตามปกติชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าเชื่อค่ะ
เชื่อว่าลูกสาวของผู้เสียหายถูกนางซิ่มทำร้ายร่างกายจริงเพราะไม่อย่างนั้นน้องคงไม่กล้าออกมาเล่านะคะ ครับ
ตอนแรกเขาจะทยอยขนเมื่อวันที่เก้าอะเขาทยอยขน ใส่รถปิกอัพไปก่อนรถคันเล็กๆนะคะ
ทำไมทำไมเขาถึงต้องแบบว่าแบบเหมือนเหมือน เหมือนเพิ่งจะมาเคลื่อนไหวตอนนี้เราเรามอง ว่ามันน่าจะคือคือ
คือเราเข้าใจว่าใช่เราเข้าใจว่าเขาอาจจะเป็นคดีแล้ว
มาเช่ามาทำอะไร
อืมเขาก็บอกทำโรงรีด
ทำโรงรีดแล้วก็เหมือนแบ่งแบบจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เราอะไรอย่างนี้
แต่ว่าในในชื่อในชื่อหรือใน ในบริษัทเนี่ยไม่มีชื่อเราเลยเราก็เลย ไม่ยุ่งด้วย

ใช่ค่ะทำร้ายร่างกายด้วยยิ่งไม่เคยไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นด้วย
แต่คิดว่าเขาน่าจะทำน้องจริงไหมส่วนตัวเรา
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าผู้เสียหาย
ก็ไปปรึกษาข้อกฎหมายกับทางทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความ

ทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าเรื่องของการดำเนินคดีค่ะ
ต้องไปดูว่าการโอนเงินแต่ละก้อนโอนเงินให้ใครค่าอะไรบ้าง
ถ้ามีหลักฐานการโอนเงินยืนยันตัวบุคคลที่รับเงินเนี่ยค่ะครับ

ทนายรณรงค์บอกว่าถึงแม้ไม่มีหลักฐานว่าโอนไปให้ใคร

เพราะเจตนาของคนรับเงินเป็นเจตนาทุจริตมาตั้งแต่ต้น
แต่ปัญหาก็คือมันอาจจะใช้เวลานานถ้าไม่มีหลักฐานครับ
หรือแม้แต่เงินบางจำนวนที่โอนไปเป็นค่าเครื่องจักร
ค่าลงทุนทำโรงงานหรืออะไรก็ตามแต่
ที่สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าเป็นการลงทุนร่วมกัน
เป็นเจ้าของร่วมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่ชื่อผู้เสียหายเป็นเจ้าของโรงงาน
เป็นชื่อของผู้ถูกกล่าวหา
ถ้าสามารถแสดงให้เห็นว่าตัวผู้เสียหายเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
เป็นคนร่วมออกเงินอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็สามารถฟ้องร้องกันได้นะคะ
ก็สามารถดำเนินคดีได้นะคะ
นายรณรงค์บอกว่าเรื่องนี้ไม่ยากถ้ามีหลักฐานดำเนินคดีได้แน่

แล้วก็มีผู้เสียหายคนไหนอีกบ้างไหม
ถ้ามีทนายรณรงค์บอกว่ามารวมตัวกัน
ให้มารวมตัวกันแจ้งความไปเลยกับคอมบังคับการปราบราม
เพราะว่าทรัพย์สินความเสียหายครั้งนี้มันมูลค่าเกินห้าล้านบาท
มันก็เป็นลักษณะช่อกงประชาชน
อย่างโรงงานตรงนี้เนี่ยถ้าคุณกรพัฒน์บอกว่าถูกหลอกให้
ให้เงินให้เขาไปเปิดโรงงานอย่างนี้

สิบห้าล้านซื้อเครื่องจักรอะไรก็แล้วแต่
ส่วนคุณซิ่มถ้าจะปิดโรงงานหนีไปดื้อ
ว่ามันไม่น่าจะได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจดใช่ไหม
จดทะเบียนตั้งโรงงานมีงบดุลอะไรต่างนั้น

หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีโอ้โหขนเครื่องจักรอะไรไปหมดเลยอะ

ดิฉันไม่ได้ไปหลอกใครไม่ได้เป็นร่างทรง
ไม่ได้มีใครโอนเงินมาให้ก็ต้องออกมาชี้แจง
ก็บอกเราได้นะฮะจะได้ฟังความทั้งสองข้างนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่นะครับ